ที่พม่าสามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้นะครับ
ก็เป็นความสำเร็จในรอบสิบปีของพวกเขา

ใช้เวลานานพอสมควรนะครับกว่าจะวางจุดนี้ได้
ติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ผลงานของพม่าในศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก นับว่าเกินความคาดหมาย กับการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของรายการนี้ได้ในรอบ สิบ ปี
นั่นแสดงให้เห็นพัฒนาการอีกหนึ่งขั้นของพม่า
คู่แข่งไม่สามารถประมาทได้

หนึ่งในผู้วางรากฐานฟุตซอลของพม่า
และมีโอกาสคุมทีมชาติพม่าลุยศึกซีเกม สองพันสิบสาม เปิดเผยว่า
พวกเขาเริ่มต้นกีฬาฟุตซอลจากศูนย์
ก่อนเริ่มวางระบบการแข่งขันฟุตซอลลีก
โดยมี แปด ทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
ขณะเดียวกันพม่าก็สร้างศูนย์ฝึกทั่วประเทศ

รวมถึงการศึกษาฟอร์มของสโมสรไทย

มีพัฒนาการที่เห็นได้ชัดในวันนี้

เราก็บอกเขาว่ามันจะหาเด็ก

เขาต้องมีพวกโรงเรียนตามต่างจังหวัด
เหมือนในกรุงเทพที่มีพวกโรงเรียนกีฬาขอนแก่น
โรงเรียนกีฬาสุพรรณโรงเรียนกีฬากรทมเนี่ย

แล้วก็หาเด็กที่ดีที่สุดเข้ามาคัดในทีมชาติ

เขาก็พม่าเขาก็ได้ทำนะครับ

เด็กพม่าเนี่ยเป็นเด็กที่มีความเร็ว
ซึ่งเราได้สอนเขาและปลูกฝังว่าเนี่ย

เมื่อพม่าสามารถล้มทีมชาติอินโดนีเซีย

ซึ่งเป็นชุดสร้างอย่างเป็นระบบ

และความสามัคคี
ความสำเร็จในรอบแรกทำให้พม่า

ผ่านเข้าชิงชนะเลิศของการแข่งขันรายการนี้ให้ได้

ประวัติศาสตร์อีกหนึ่งบทของประเทศพม่า
หมายสำคัญอีกหนึ่งขั้นที่พวกเขาวางไว้
คือจะต้องบันทึกประวัติศาสตร์อีกหนึ่งหน้า

ให้เทียบเท่ากับทีมไทยที่ปัจจุบัน
สามารถก้าวยืนในระดับโลกได้อย่างสมภาคภูมิ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน